เวลาสิงสารสัตว์มันออกมาคุณนะต้องรีบบอกใคร

แล้วเจ้าหน้าที่กูภัยส่วนใหญ่เวลาเข้ามาช่วย
เหลือหรือว่ามาจับสัตว์ต่างส่วนใหญ่จะมาจับอะไร
ดิฉันว่าสุนัขบางทีแบบหัวติดหม้อติดหายอะไรอย่างนี้
ก็มี คุณคิดว่ามาช่วยอะไรจับอะไร จับ
งู เนี่ยเดี๋ยวดิฉันต้องโทรแล้ว เจองูหนึ่งตัว งู ทำไม
งูแถวไหน อยู่ตรงไหน แถวนี้ นี่ อุ้ย
ฉกแล้วจะฉกแล้ว อะจ
จริงแล้วต้องระแวดระวังกันให้ดีนะคุณ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยากให้ดูเพราะว่าผมอยากชื่นชม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ช่วยเหลือกับสิงสารสัตว์ต่าง
ซึ่งหลายวันที่ผ่านมามันมีหลายตัวเยอะแยะมากมาย
ไปดูกันหน่อยนะครับ ค่ะ เอาตัว
แรกอยากให้ไปช่วยเพราะว่าช่วงนี้เดือดร้อนจริง
ตั้งแต่โควิดสิบเก้าระบาดเนี่ยเดือดร้อนมากเลย
เนี่ยนะต้องรีบไปช่วยโคใช่ไม่มีงานทำร้านปิดหมดเนี่ย
โคที่ไหนอยู่ในร้านคะคุณ ฝนมาแล้วนะ ไม่ขัดซะหน่อยไม่ใช่โคโย
ตี้ อันนี้โคโคจริง เออเนี่ยโคจริงๆเจ้าหน้าที่รื่นจิตอาสากู้ภัยกู้กู้ชีพนะครับ
ซึ่งเป็นลูกข่ายโรงพยาบาลคงเนี่ยเขาพยายามใช้เชือก
ดึงเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จอะมาช่วยเจ้าวัวตัวเนี้ยมันติดติดโครนอยู่ตรงเนี้ยครับ
ขึ้นไม่ได้โอ้โหชาวบ้านก็ทั้งดึงทั้งดึงทั้งงัดทั้งงัดเต็มที่เลย
สุดท้ายต้องพึ่งนี่เลยฮะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อืม
ไปบนบานเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยดนบันดาล
เอาเจ้าโคตัวนี้วัวตัวนี้ขึ้นมาให้หน่อยอืม
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคุณพี่เจ้าของวัวเขาเล่าให้ฟังว่า
พอทำแบบนี้ปั๊บ เจ้าวัวตัวนี้ ลุกเด้งขึ้นมาเองเลย โอ้โห
อยู่สามารถลุกขึ้นมาแล้วก็เดินขึ้นจากริมบ่อได้เอง
อย่างปลอดภัยคุณดูสิ โอ้โห ไม่น่าเชื่อแต่มันเป็นไปแล้ว ค รับ อืม What's your
เอาแบบนี้ยังไงซะก็ต้องชื่นชมเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะ
แต่เรื่องของความเชื่อเนี่ยมันก็ต้องว่ากันไปด้วยนะครับ
คุณผู้ชมครับ โอ้โหนะคะคุณผู้ชมมาดูจากแม่วัวเนี่ย
สัตว์ตัวนี้มันหลงทางบอกได้เลยว่าสัตว์ชนิดนี้ไม่ได้จะเห็นกันง่าย
ในการหาสัตว์ตัวนี้มันหลงเข้ามาในบ้านของแกค่ะ
กู้ภัยบอกว่าใช้เวลานานสองนานเลยนะกว่าจะหาเจอ
แต่ด้วยความพยายามที่มุ่งมั่น
ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น
พี่เขาก็จับมันได้ในที่สุด
มันคือตัวอะไรเดี๋ยวค่อยดูกัน

มแทมแทม แลบลิ้นด้วย
มันคือนาค ตัวนาคค่ะเนี่ยคุณโอ้โห นาคเหรอ
ท่าทางมันก็ดูไม่เบาเหมือนกันนะ เกือบจะไฟ่กับคุณป้าซะแล้ว นี่ดูดิ มันดุนะ ใช่ใช่

แต่ท้ายที่สุดก็อาจจับใส่กรงแล้วปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปนะคะ

คุณผู้ชมไปลุ้นระทึกกับเรื่องที่นานจะเกิดขึ้นสักครั้งหนึ่งของเรา
พี่กู้ภัยมูลนิธิร่วมกับตันยูจุดแสวงหาหน่อยนะคะ
เขาต้องไปช่วยตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันตกลงไปในบ่อ
บ่อนี้ลึกมากอะลึกกว่าสิบเมตรอะคุณอุปกรณ์พร้อมนะใจคุณพี่
เขาพร้อมอยู่แล้ว หลังจากนั้นนี่ค่ะทำการโรยตัวลงไป พอโรยตัวลงไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปถึงก้นบ่อ เออ ครับ
เร่งทำการช่วยเหลือเจ้าตัวที่อยู่ก้นบ่อทันที
แต่บอกเลยนะคุณผู้ชมว่างานนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย
เพราะพี่กู้ภัยเขาต้องใช้เวลาอยู่นานพอสมควร

กิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมดูค่ะ
นี่คือพี่จีจี้ จีจี้ เดี๋ยวนะมันชื่ออะไรนะ
จีจี้อะไรมันตัวเงินตัวทอง สัตว์ที่พลัดตกลงไปในบ่อเนี่ย
คือตัวเงินตัวทองค่ะ ไม่รู้ไปทำอีท่าไหนเหมือนกันนะ
มันถึงตกลงไปในบ่อลึกสิบเมตรแบบนั้นอะผมอยากบอกว่าผมชื่นชมหัวใจของ
พี่กู้ภัยมาก ลงไปเพื่อช่วยจีจี้อะ คุณลงไปในบ่อ
ไปเจอกับจีจี้ที่จีจี้ไม่ได้ทำการรัดอะไรเลย
จีจี้ตัวเป็นเป็น ต่อหน้าต่อตาในบ่อแคบ ใช่คุณนึกภาพดู
คุณไปอยู่กับตัวเงินตัวทองในบ่อแคบอะโอ้โห ขนลุกเหมือนกันนะ
นับถือน้ำใจคุณพี่เขานะก็ต้องบอกว่าพี่กู้ภัยนี้ทำได้ทุกอย่างสุดยอด
ปรบมือให้คุณพี่เขาหน่อย นะแต่คุณพี่ค่ะ
อย่าลืมมาจับงูแถวนี้ออกไปให้ดิฉันด้วยนะคะยังอยู่เลยค่ะ
เมื่อกี้ก็จะไปช่วยโคอีกแล้วค่ะงูเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าผู้ชายถ้าไม่เจ้าชู้ก็เหมือนงู
ที่ไม่มีพิษ ระวังมีพิษสิจ๊ะแล้วจะโดนเดี๋ยวจะโดน
ตัดลิ้นตัดงูเอ้ยตัดงูตัดคองู
เอามาให้ดูกันถึงปฏิบัติการของพี่กู้ภัยเขานะ ถูกต้องนะ